คุณผู้ชมค่ะวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดมกรานะคะ
งวดดวงดีแห่งปีมาแล้วต้อนรับปีเสือ
ขอให้ทุกคนรวยกันแบบจุกนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปส่องตัวเลขกันหน่อยดีกว่า
ว่างวดนี้แหมคนบันเทิงเราเนี่ย
มันมีตัวเลขอะไรถูกอกถูกใจกันมาบ้างนะคะ
คนแรกเจ้าเก่าเจ้าเดิมแม่สุนารีราชศรีมา
แม่ขอดูหน่อย เห็นภาพแวบแรกอะคุณ

สู่เอาตัวเลขทูปมาให้ดูพี่ขวัญนะคะ

แม่สู่บอกว่างวดนี้ชอบชอบอะไรรู้ไหม
เลขเบิ้ลชอบเป็นพิเศษเลย
นอกจากเลขเบิ้ลแล้วแม่บอกมีเคล็ดลับด้วย
ใครอยากเสี่ยงโชคสไตล์แม่สุไปฟังแนวทางกันเอาเด้อ
ขอให้มันหมานขอให้โชคดีนะคะ
เมื่อกี้ใครตาดีหรือเปล่า ดูป่ะ
ก็มีมีเป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆนะก็แล้วแต่
แต่ว่าจริงถ้าพี่สุ แนะนำก็คือ
ถ้าเราจะซื้อเลขเราก็จะซื้อจากความรู้สึกของเราแหละนะ
ใครจะแนะนำอะไรก็แล้วแต่เอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลักเนี่ยหรอ?

เขาก็บอกมาว่าหลายเลขอะนะเขาก็บอกมาว่าเลขเบิ้ล
เราเนี่ยก็เชื่อเขาเอาไปแล้วประมาณ สามสี่ ใบแล้ววันนี้ตอนนี้

มีสติกันด้วยตอนซื้อนะคุณผู้ชมนะ
อีกหนึ่งคนเห็นภาพแล้วโอ้โหขนลุกเลย

พี่โจ๊กเกอร์นสิวัฒน์คุณผู้ชมค่ะคุณ
คือแทบจะไม่ใช่นักแสดงท่านหนึ่งแล้วแทบจะกลายเป็นกู้ภัยไปแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวก็งูเขียวบ้างงูเห่าก็เคยมา
ล่าสุดมาอีกรอบเป็นลูกงูเห่าคุณผู้ชม
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์บอกว่าแหมขนาดตัวกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์กำลังตื่นเต้น
โจ๊กเกอร์เนี่ยแซวด้วยบอกว่าสงสัยน้องงูเนี่ยน่าจะได้กลิ่นชานม
แป้งเครปหอมของที่ร้านไปด้วยแหมแอบโฆษณานิดหนึ่ง
แต่แฟนคลับก็โฟกัสอะไรล่ะคุณค่ะนอกจากน้องงูก็ต้องดูทะเบียนรถ
จอดอยู่ด้านหลังเนี่ยทะเบียนรถพี่โจ๊กเกอร์เขา
สี่กไก่ออ่างสี่สี่สองคุณสกิดมีอะไรคุณสกิดมีอะไร เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลคุณเห็นไหม
นี่เขาคุยกับแม่สุมาก่อนหรือเปล่า เหมือนเตรียมกัน
ยังไม่พอค่ะส่วนสองสาวที่ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานพญานาค
อย่างพี่ลาล่ากับน้องธัญญาอาสยามมีเรื่องตัวเลขแบบขนลุกขนลุกมาเหมือนกัน
ย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อนคุณผู้ชมยังจำกันได้ไหม

พอรำเสร็จค่ะมันมีการให้เลขมงคลบนกระดานคุณผู้ชม

วงอยู่ที่ตัวเลขศูนย์เจ็ดบนกระดาษ
ส่วนน้องธัญญาเนี่ยเลือกไปวงเลข๑๕

น้องธัญญาเขียนไปอีกอีกเลขหนึ่งสี่สองแล้วกันนะฮะ
สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
ก็พากันไปซื้อลอตเตอรี่ตามที่น้องวงนะฮะ

เพราะว่าไปรำอยู่อาจจะมีใครมาแฝงอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เออนะฮะปิดท้ายกันที่ทะเบียนรถตู้ของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะ
พอเสี่ยงโชคหลายคนก็สนใจเหมือนกัน
วันที่เคลื่อนร่างพ่อจากโรงพยาบาลที่สุพรรณบุรี

เป็นรถที่พาพ่อกลับบ้านนั่นเอง
รถตู้คันนี้เป็นรถคู่กายของพ่อวัยพฤษ
ไม่ว่าจะไปทำงานกินนอนอยู่บนรถตู้คันนี้
แม้ว่าจะเป็นวาระสุดท้ายรถคันนี้ก็เป็นคันที่พาพ่อกลับสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
แฟนก็เลยไปดูเลขรถทะเบียนพ่อนะคะ
ก็คือฮนกฮูกงองูสามหกหกสามกรุงเทพมหานครค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมขาเราพูดไปเนี่ยมันก็
อาจจะออกอาจจะไม่ออกก็แล้วแต่เราไม่ได้ว่าชี้นำ

ดูสตุ้งสตังค์ในกระเป๋ากันด้วยมีสติกันด้วย
และที่สำคัญถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
แต่เลขเบิ้ลมานะเมื่อกี้คุณผู้ชมค่ะ